ข่าวคือความรู้ข่าวคือข้อมูลข่าวคือการเตรียมพร้อม
ผมคิดว่าผู้ชมอยากรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับสังคมประเทศ
หรือแม้แต่โลกของเราจะมีความหมายหรือว่าส่งผลอย่างไรต่อพวกเขา
และนี่คือหน้าที่ของเราที่จะต้องสอบถามบุคคลที่อยู่ในข่าวทั้งในและต่างประเทศ
ลงพื้นที่จริงวิเคราะห์และอธิบายข้อมูลด้วยกราฟิก
พร้อมรายงานจากทีมผู้สื่อข่าวที่เชี่ยวชาญในแต่ละด้าน เพื่อหาคำตอบนั้นมาให้ได้ ชัยรัตน์เจาะประเด็นกับชัยรัตน์ถม